บอกว่าตอนนี้วิกฤตมันโควิดมันทำให้หลายคนไม่มีรายได้
แต่สถาบันการเงินเขาไม่หยุดในการเก็บค่างวดรถนี่นะ
จริงถูกไหมเราต้องจ่ายค่างวดรถค่าบ้านกันทุกเดือน

คนขับแท็กซี่ก็บอกว่ารายได้วันหนึ่งเหลือห้าสิบบาทเท่านั้น
แล้วจะเอาเงินไปจ่ายค่างวดยังไง นั่นสิ
รัฐบาลช่วยด้วยไม่รู้เสียงที่ออกมามันจะดังพอให้เขาช่วยหรือเปล่า
อันนี้เป็นกลุ่มคนขับแท็กซี่ที่ขอนแก่นนะร้องมา
ตอนนี้ในกรุงเทพปัญหามันก็เกิดคล้ายกัน
คนขับแท็กซี่เอารถไปจอดทิ้งหมดเลย
จอดตามทางหน้ากระทรวงเพื่อเป็นการเรียกร้องอย่างหนึ่ง

อันนี้คือขนส่งที่ขอนแก่นแห่งที่หนึ่งแล้วก็มีขนส่งที่แห่งที่สาม
อยู่ที่ถนนเลี่ยงเลี่ยงเมืองสายขอนแก่นกรสินนะฮะ
ตอนนี้ในขอนแก่นเนี่ยมันมีแท็กซี่ที่จดทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยประมาณสี่ร้อยกว่าคันนะฮะ

ผู้ประกอบการที่เคยมีแท็กซี่ให้เช่าแบกรับไม่ไหว
คนขับเองก็ไม่มีเงินมาเช่าเพราะไม่มีคนไปใช้บริการนะฮะ
กลุ่มคนขับแท็กซี่บางส่วนที่เป็นส่วนบุคคลเองก็พยายามดิ้นรนหาทางสู้หาเอาตัวรอด
จนกระทั่งลูกค้าที่มันเคยน้อยอยู่แล้วเนี่ยมันกลับกลายเป็นไม่มีเลย

ไม่มีเลยนะฮะจึงอยากให้ภาครัฐช่วยเยียวยา
ย้ำอีกทีมันเป็นเรื่องของการพักชำระหนี้หรือว่าปรับลดอัตราดอกเบี้ยพิเศษ
ให้ไฟแนนซ์หรือว่าสถาบันการเงินพักได้ไหมล่ะ
แต่เขาไม่พักไงคุณผู้ชมแล้วสิ่งสำคัญคือรถเนี่ย
จะโดนยึดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะฮะฟังเสียงของผู้ประกอบการหน่อยนะครับ
ดอกเบี้ยเยอะมาก สี่ห้าหมื่นนะครับ อันนี้มันเป็นอะไรที่ เกินความสามารถที่เราจะ รับได้นะครับ
ก็วิงวอนภาครัฐภาค ช่วยเหลือนิดนึงนะครับเพราะว่าพวกเราได้รับความเดือดร้อนมากๆในช่วงนี้ครับผม
ท้อก็ท้อครับท้อบางวันก็ท้อแต่แต่ก็ต้องสู้ก็เพื่อความอยู่รอดของ ครอบครัวแล้วก็ชีวิตเราก็สู้ครับสู้ครับ
ทุกคนก็ท้อเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องกัดฟันสู้ต่อไปนะฮะ
ตอนนี้แท็กซี่ที่ขอนแก่นจากสี่ร้อยคันเหลือเพียงแปดสิบคันเท่านั้นนะ
ส่วนใหญ่ที่เหลือก็เป็นกลุ่มแท็กซี่ส่วนบุคคลเพราะว่าซื้อมาแล้วแล้วก็ผ่อนเองโดยตรงกับธนาคารนะฮะ
ทุกวันนี้เขาบอกว่าบางคันนะมีคนใช้บริการคนเดียววันหนึ่งเนี่ยคนเดียวได้เงินห้าสิบบาทเท่านั้น
แล้วจะเอาเงินไหนไปผ่อนก็เลยอยากจะฝากรัฐบาลครับเร่งหามาตรการเยียวยาหน่อย
หรือว่าหาช่องทางที่จะทำให้เขาอยู่ได้พักชำระหนี้อะไรไปก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อ
คือขอให้มีอะไรมาบ้างไม่ใช่นิ่งแบบนี้แล้วไม่รู้ทุกคนจะหาทางออกต่อไปยังไงเหมือนกัน
ใช่ค่ะพูดถึงเรื่องของแท็กซี่เนี่ยนะคะหน้ากระทรวงแรงงานจอดเต็มเลยนะคะ